คู่นี้ก็เพิ่งจะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาเมื่อปลายปีเหมือนกันนะคะ
สำหรับดีเจหนุ่มอารมณ์ดีอย่างดีเจเผือก
แล้วก็หวานใจอย่างสาวลูกจ๋าค่ะ
ใช่แล้วค่ะและล่าสุดนะคะดีเจเผือกแล้วก็ภรรยาเนี่ย
เขาก็ออกมาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานว่าชีวิตดีดี
มีความสุขมากเลยนะคะรวมไปถึงเรื่องราวของทายาทด้วย
จะว่ายังไงไปฟังจากปากของทั้งคู่กันเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคู่หวานในวงการบันเทิงที่สละโสดไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
สำหรับคู่ของดีเจอารมณ์ดีเผือกพงศธร
และภรรยาสุดเลิฟลูกจ๋าวรินทรา
ก็ได้มาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานให้ได้อิจฉากันด้วย
โดยดีเจเผือกเผยว่าชีวิตก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานต่างจากเดิมเล็กน้อย
รู้สึกว่าภรรยาใจดีกว่าช่วงที่เป็นแฟนกัน
ถึงขั้นเอ่ยปากว่าถ้ารู้ว่าภรรยาจะใจดีแบบนี้
คงตัดสินใจแต่งเร็วกว่านี้
ด้านภรรยาสาวก็ออกตัวว่าหลังจากได้ใช้ชีวิตร่วมกัน
ก็มีความสุขดีมีการปรับตัวกันเล็กน้อย
เพราะที่ผ่านมาเรียนรู้นิสัยกันมาพอสมควร
ส่วนแพลนเรื่องทายาทก็คงต้องรอดูตามความพร้อมของทั้งคู่ก่อนค่ะ
ดีขึ้นเลยดีเยอะเลยครับ
เพราะว่า รู้สึกว่าภรรยาใจดีขึ้นกว่าตอนเป็นแฟนครับ
พอเป็นภรรยาแล้วดุน้อยลง
กลับไปก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดี

จากที่คิดว่าต้องปรับก็เลยปรับน้อยลง
เพราะว่า มีอะไรก็ อนุญาตให้ให้ผม
ได้ทำอะไรเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างนี้
รู้งี้แต่งตั้งนานแล้ว
คือจริงๆมันก็จั๊กจี้เหมือนกันเวลาสมมุติว่า

จักรจี้จักรเดียมอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ครับ
เรากำลังเป็นครอบครัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่

คิดถึงฉากในเรื่องพี่มากพระขนงนะ

มากจำเป็น ค่ะ อันนี้จำเป็นมาก